สดร้อนสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ย่านสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ
เป็นเหตุการณ์คนเร่ร่อนนะคะถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิต
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ไปดูเรื่องของกล้องวงจรปิด
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะก็คือเป็นกลุ่มอันทภัณฑ์เร่ร่อน

แล้วก็เตรียมที่จะนำตัวมาสอบสวนนะคะ
หลังจากนั้นก็เอาตัวมาสอบสวนได้แล้วนะตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์ก็รับแจ้งบอกว่าไปพบศพชายเสียชีวิต
ที่บริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ด้านข้างสถานีรถไฟหัวลำโพง
พอไปถึงเนี่ยคนมุงดูกันเต็มเลยนะไปพบศพผู้ตายก็คือ
นายชูชาติแหลมเสนอายุห้าสิบเก้าปีนอนจมกองเลือด
ไปสำรวจตรวจสอบพบว่าลำคอค่ะมีบาดแผลถูกปาดด้วยของมีคม
ความยาวไม่ต่ำสักสิบห้าเซนติเมตรลึกประมาณหนึ่งนิ้ว
ใกล้กันไปพบกระเป๋าฮิ้วสีดำข้างในมีสิ่งของเครื่องใช้
ทั้งขวดน้ำดื่มทั้งแป้งทั้งกล่องนมต่าง
ทีนี้ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยเบื้องต้นมีการตั้งประเด็นการฆาตกรรม
การเสียชีวิตไว้สองประเด็นคือหนึ่งผู้ตายเนี่ยเป็นชายไร้บ้าน
ปักหลักนอนอยู่ที่บริเวณนี้ก่อนที่จะถูกอันทภาณเจ้าถิ่นทำร้าย
หรืออาจจะฆ่าชิงทรัพย์สองหรือผู้ตายเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด
แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อก็เลยมาพักอาศัยนอนพักริมทางเท้า
ก่อนที่จะมาเจออันทภาณเจ้าถิ่นทำร้ายแล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยทรัพย์สินไปตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายยังอยู่ครบ
ก็เลยทำให้เรื่องของฆ่าชิงทรัพย์อาจจะไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่
ทีนี้เรื่องของกรณีที่ผู้ตายเดินทางมาจากต่างจังหวัด
แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อที่ไหนก็เลยมาพักนอนริมทางเท้า
บริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงก็น่าจะไม่มีน้ำหนักแล้ว

จากแม่ค้าขายน้ำที่อยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ
ก็คือนางเจงแซ่เฮาวส์บอกว่าผู้ตายเป็นคนเร่ร่อน
ที่กินนอนบริเวณนี้มานานหลายเดือนแล้วอืมอ่า
ส่วนคนที่ก่อเหตุก็เป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันนั่นแหละ
แต่คนที่ก่อเหตุจำได้ว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบ
ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับผู้ตายอยู่ครั้งสองครั้ง
ผู้ตายอดีตเป็นคนขับรถประจำทาง
แต่หยุดขับรถเพราะว่าสุขภาพไม่ดีติดสุราด้วย
ปมของการฆ่าครั้งนี้มั่นใจเลยนะคะ
คุณเจงบอกว่ามาจากการแย่งที่กินที่นอน
เพราะว่าคนเร่ร่อนแถวนี้คนเร่ร่อนแถวนี้มันมีเยอะ
แล้วบ่อยครั้งที่จะมักทะเลาะกันเรื่องแย่งที่กินที่นอน
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ถึงขั้นฆ่ากันตายนะคะ เล่ร่อนเหมือนกัน ไม่มีอาชีพไม่มีเรื่องที่นอน เรื่องไอ้กล่องกระดาษไอ้นั่นไหนแย่งกล่องกระดาษกันที่นอน ไม่มีที่ใครมันก็เป็นของรถไฟเนี่ยแหละ จริงๆตรงนั้นที่ใคร หมายถึงว่าที่เร่ร่อนน่ะเจ้าถิ่นน่ะคือ ไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีเจ้าถิ่นใครมาก่อนนอนก่อนแต่ไอ้คนที่ปาดคอเนี่ยมันไปไปมามา
มันอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาที่นี่บ่อย
แต่มันก็มา แบบมัน
แต่ตะลุงเนี่ยปกติอยู่นี่เลยประจำเลย
แกจะนอนตรงนี้เลย ที่ประจำของแก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมข้อมูลจากคุณเจงเนี่ย
เป็นแม่ค้าขายน้ำที่อยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจเองพอได้ฟังแบบนี้แล้วส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็เลยเชื่อว่าปมการสังหารครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องของ
ความขัดแย้งระหว่างผู้ตายกับผู้ที่ก่อเหตุ
ก็คือเป็นความขัดแย้งส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ล่าสุดตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วตอนนี้รู้ตัวกลุ่มคนร้ายก็คือเป็นกลุ่มอันทภัณฑ์เร่ร่อน
ในพื้นที่นำตัวมาสอบสวนแล้วนะคะจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ได้มีการส่งตัวไปตรวจพิสูจน์ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
แล้วตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ